เมื่อลูกทุ่งรุ่นใหญ่พี่สุนารีราชศรีมา

ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอวัยวะเพศปิดตายคุณใช่
ว่าอวัยวะเพศล็อกนั่นเองอันนี้เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่ไม่เปิดรับการมีเพศสัมพันธ์
ถึงขั้นที่เธอบอกให้สามีฝรั่งคุณวอเตอร์เนี่ย

เออล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้บันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เจอกับพี่สุ
เผยถึงเรื่องอาการด้วยสีหน้าที่สดใสนะคะว่า
ที่เคยล็อกตอนนี้ไม่ล็อกแล้วนะคะ

และหากผู้หญิงวัยทองท่านใดอยากให้อยากได้คำปรึกษา
ทักหาเธอได้เลยเธอยินดีค่ะ

เครื่องตัวนี้มันก็จะช่วยเข้าไปคลีนนะ
ใหม่ทำความสะอาดให้กระตุ้น

คือเขายังเด็กเนอะยังเด็กแล้วเราแบบว่า

เขาก็ไม่พยายามฝืนเราเขาก็เข้าใจ
ก็แฮปปี้นะตอนนี้วาวเตอร์เขาก็เริ่มแบบได้คลี่คลายบ้าง
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่เหมือน
เราทำหน้าที่ภรรยาได้บ้างมันก็โอเคนะ
มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องตลกนะ
ถูกต้องค่ะด้านคุณหมอที่รักษาลูกทุ่งสาวเนี่ย

อย่างเคสคุณสุนารีเนี่ยเกิดจาก ที่สัมภาษณ์นะ
ก็จะมีเรื่อง น้ำหล่อลื่นเริ่มลดลง
นะคะ อวัยวะการกระชับของช่องคลอดเนี่ยลดลง

แล้วก็ทำให้ช่องคลอดเกิดการกระชับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนวัตกรรมทางการแพทย์ก็ไปไกลแล้วล่ะ

ไปหาคุณหมอเธอจะได้รักษากันได้ทันนะคะ

คุณผู้ชมคือมันเป็นเรื่องปกติของคนที่จะอยู่ในวัยทองด้วย
แล้วทีนี้มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาครอบครัวได้
แต่ถ้าใครมีปัญหาแล้วยังเขินอายปรึกษาพี่สุก่อน